ทั้งเรื่องของคุณเสกแล้วก็คุณสายป่าน

ส่วนคดียิงปืนขึ้นฟ้าพนักงานสอบสวนก็สรุปสำนวนส่งฟ้องอายการแล้วครับ
นายเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซนักร้องชื่อดังเตรียมเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งที่สนคันนายาวครับ
หลังจากพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกเมื่อวันที่ สี่ มกราคม เพื่อให้รับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่า ตามขั้นตอนเมื่อเสกโลโซเดินทางมา
ทราบข้อกล่าวหาพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็แจ้งสิทธิ์ต่างๆที่พึงมีให้กับผู้ต้องหาทราบ
ส่วนที่ผู้ต้องหาอ้างว่าปัสสาวะสีม่วงเกิดจากการเรื่องของกินยารักษาอาการไบโพล่านั้น
ยืนยันว่าผลการตรวจพิสูจน์ของห้องปฏิบัติการสามารถแยกได้
สารสีม่วงที่พบในร่างกายนั้นเกิดจากสารเสพติดหรือว่ายาไบโพล่านะครับ
นอกจากนี้พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะยังกล่าวถึงคดียิงปืนขึ้นฟ้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนความคิดเห็นสั่งฟ้องเสกโลโซต่อพนักงานอัยการแล้วครับ
ส่วนบรรยากาศล่าสุดที่สนคันนายาวตอนนี้บริเวณที่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจ
ซึ่งถูกย้ายไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจนครบานสอง
หลังปรากฏภาพถ่ายสนิทสนมกับคุณเสกโลโซในโลกโซเชียลนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสารวุฒิจินดาคำรองผู้บังคับการตำรวจนครบานสองระบุว่า
และถ้าเกิดว่าไม่เดินทางเข้าพบอีกก็จะออกเป็นหมายจับต่อไปครับ
หากวันนี้เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ก็จะพิจารณาอีกครั้งว่าจะมีการให้ประกันตัวหรือไม่